ที่สุดของการต่อสู้ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคู่นี้เป็นศึกแห่งการไล่ล่าแค้นครับเคยเจอกันมานะครับมุมแดงนี่แพลวๆเหลือเกินครับรายนี้อดีตแชมป์ลุมพินีนะครับนักรบประจำการประจันบาทสจวิชิตแปดริ้วครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินเนี่ยซ้ายทั้งแถบเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าวันนี้ซ้ายจะผ่านตลอดหรือเปล่านะครับ
รายนี้เขาว่าสดเหลือเกินนะครับสดจากไร่ช่วงหลังแพ้ใครไม่เป็น
ชัยมงคลป้อเอาทะเลบางเสร่ครับ
โอ้โห เราเองเคยเจอเข้ามาแล้วเคยแพ้เข้ามาปวดร้าวเหลือเกิน
วันนั้นเป็นยังไงไหนเล่าอาการให้หมอฟังหน่อยสิ
วันนั้นออกอาวุธช้าไปหน่อยครับเลยแพ้ครับ
วันนั้นช้ากว่าเขาก็เลยแพ้มาแล้ววันนี้มั่นใจไหม

มีแข้งซ้ายมาฝากเขานะครับอ่า มั่นใจมั่นอกมั่นใจนะมีอาวุธอะไรหนักๆเลยที่จะประเคนให้เขา

แข้งซ้ายมีอยู่แล้วนะครับส่วนศอกซ้ายมีมาเสริม
คราวนี้เขาเตรียมตัวมาดีใหญ่กว่าเราด้วย เราว่าไงบ้าง
ก็เตรียมมาอย่างดีครับวันนี้ครับบังซ้ายดีครับ
บังซ้ายดีแล้วมีอะไรคืนเขาหนัก

มีศอกขวาเหมือนกันนะครับวันนี้อาจจะไม่ครบยกได้หรือเปล่า

น่าจะใช่นะครับมั่นอกมั่นใจไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์

ทั้งคู่นะครับน้ำเงินเคยแพ้มาก็จริงสถิติเป็นรองนะครับ
แต่วันนี้ได้ใหญ่กว่าได้หนึ่งปอนด์ด้วยเกมคู่นี้เป็นการชิงไหวชิงพลิบนะครับ
ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดวิทยามา
ขุนเข่าผีดิบมวยพันอึดฆ่าไม่ตาย เขาคือประจันบานสจวิชิตแปดริ้ว บูเดือดกับฝ่ายน้ำเงิน ยอดมวยภาคอีสาน
พิษรอบตัว อันตรายทุกกระบวนท่า
เขาคือชัยมงคล ปออ่าวทะเลบางเสร่
ว่ากันไปเลยครับพี่ชัยประวัติของมวยคู่นี้
แต่ที่ดูมาสืบมาชื่อจริงเหมือนกันด้วยนะ

ผลการให้คะแนนของมวยคู่ที่สามนะครับ
อาวุธสุขมีร้อยเอกสมบูรณ์ประภาวงศ์และสินชัยจุลวงศ์

ให้ฝ่ายแดงเกียงไกรต่อศิลาชัย สี่สิบแปด คะแนน
และสิงห์สุริยาศักดิ์ชัยโชติสี่สิบเก้าคะแนนครับ

ฝ่ายแดงประจันบาลสจวิชิตแปดริ้ว
ชื่ออนุชา พิงเพราะอายุ สิบแปด ปีเป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว แปดสิบห้า ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ ยี่สิบเก้า ครั้ง
ยกที่สี่ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ

ชัยมงคลปออ่าวทะเลบางเสล่
ชื่ออนุชาเกิดปรีอายุ ยี่สิบ ปี เป็นชาวจังหวัดสระแก้ว
ชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ครั้งชนะ ห้าสิบเอ็ด แพ้ สิบ ครั้ง
ยกที่สองที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีอาจารย์อนันต์เมฆสวรรค์
โอ้โหมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะพี่ชัยนะ
วันนั้น ประจันบานครับ หนึ่งร้อยสิบสาม
ปอนด์นะครับมุมแดงเคยชนะมาเร็วกว่าแล้ววันนั้นอะ
แต่ว่าเที่ยวนี้ชกพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อร้อยสิบห้านะครับ
ผู้ที่ชนะมาต่อให้หนึ่งปอนด์นะ ครับ
วันนั้นฝ่ายน้ำเงินครับชัยมงคลนี่หยุด
หายไปนานครับหลายเดือนแล้วกลับมาใหม่เพิ่งมาหายใจนัดแรกก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนให้แขวประจันบานไว้ครับ
ชัยมงคลบอกผมว่าแค้นเหลือเกินนะครับ เพราะว่าปีนี้ทั้งปี ผลงานในเวทีเมืองกรุงเขาบอกว่าเขาไม่เคยแพ้ใครเลย
แพ้เจ้าตัวนี้ตัวเดียววันนี้จะล้างอาถรรพ์ให้ได้
กำลังสดกำลังแรงเลยนะครับ ห้าหกไฟล์หลังไม่แพ้ใครครับชัยมงคล
ขณะที่มุมแดงเนี่ยเล็กกว่าก็จริงนะครับแต่แหมประเภทเล็กพริกขี้หนูเลยครับ อดีตแชมป์หนึ่งร้อยสิบสองของลุมพินีนะพี่ชัยนะ
ยกที่สี่ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับแพ้ให้แก่ฝ่ายประจันบานครับ
มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับสจวิชิตแปดริ้วหรือว่าสจวิชิตอ่องละออนะครับ
ที่พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
ขณะที่ มุมน้ำเงินก็อยู่ปอทะเลบางสะเรครับสัตหีบชลบุรีอยู่กับเสียปุ๋ยนะครับ
วันนี้มีป๋าเสริม กับสธนิกุลนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับชัยมงคลครับ
ขณะที่มุมแดงก็สจวิชิตวันนี้มาเองเลยนะครับเป่าคาถาให้ ลูกศิษย์ในค่ายครับ
ทางฝ่ายแดงเนี่ยสจก็โปรโมเตอร์ครับเวทีลุมพินีครับศึกรวมพลคนแปดริ้วครับ
มีอัดฉีดแน่นอนนะครับประจันบานถ้าชนะจากสจวิชิตจากสจวาวจากนายกไก่ดรกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์ครับ
โอ้โหการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับน้ำเลี้ยงดีเลยครับ เช่นเดียวกับมุมน้ำเงินครับไม่ธรรมดาเหมือนกันรายนี้
เอาละครับมุมแดงเคยชนะมาสถิติคุมแต่น้ำเงินสดเหลือเกิน แล้วใครอยู่ใครไปติดตามยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับไปไปดีครับนี่เป็นคู่นำรายการนะครับกางเกงสีแดง ประจันบานสจวิชิตแปดริ้วหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์เป็นมวยจากชลบุรีแต่ซ้อมอยู่แปดริ้วนะครับ
น้ำเงินชัยมงคลปออ่าวทะเลบางเสล่มวยจากจังหวัดสระแก้วบ้านกับผม หนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์ได้เปรียบน้ำหนักปอนด์หนึ่งเขาบอกกางเกงสีน้ำเงินที่สดได้ช่วงด้วย
กางเกงสีแดงนี่เคยชิงแชมป์ที่แอร์ราชดำเนินหนึ่งร้อยสิบห้าแพ้ปืนกลมาแต่วันนั้นชกสนุกด้วยนะสามยกนี่ได้เห็นเลย
ซ้ายกับขวาสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชมนี่ซ้ายสดเหลือเกินนะครับชัยมงคลปอทะเลบางสะเร
รายนี้นี่โชว์ฟอร์มที่ไทยรัฐทีวีแฟนๆที่ดูประจำต้องจำได้นะ พอพูดอย่างนี้ไปปุ๊บ โอ๊ตมินบุรีผมจำได้
มงคลนะ ใช่ชนะทีโอยอดบัวแดงไง ส่วนทางด้านประจันบานเนี่ยเป็นไงเห็นสจ.
พลคนแปดริ้วนี่นำทีมโดยใครรู้ไหมนายกไก่กิติเป้าเปี่ยมทรัพย์
ใครก็รู้จัก นี่ จัดมวยให้พี่น้องแฟนมวยดูฟรีกันโดยตลอด
วันนี้เอานำลูกศิษย์มาตัวเล็กกว่านิดนึงต่อหนึ่งปอนด์นะนะ
ขึ้นมาถอดมงคลให้ด้วยนะครับสจวิชิตแปดริ้วอ้าวเกี่ยวล้มคืนสวยงามเลย
ชิงจังหวะเหลี่ยมมันเหลือร้ายเลยนะ เหลี่ยมสวยแล้วก็ชื่อดีทั้งคู่ด้วยนะ
ประจันบานกับชัยมงคลชื่อไพเลาะชื่อดูแล้วเป็นมงคลดีทั้งคู่
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับอนันต์เมฆสวรรค์
ให้คะแนนมีสัญญารัตนภัยวงศ์อำนาจสายฉลาด

มันมันเป็นมวยที่ชกยากทั้งคู่นะ จังหวะฝีมือลีลาต่างๆเห็นไหม
ต้องอย่าไปฟังแต่หูนะต้อง ดูมวยต้อง ดูมวย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตาดูหูฟัง
ไม่ได้ฟังแต่หูตัวไหนต่อตัวนั้นชนะหรือยังไงก็ไล่ต่อกันใหญ่เลย
หันหลังดูเนี่ยเรียบร้อยมาเยอะแล้ว

คือเดี๋ยวนี้เขาเล่นมวยตู้เขาจะมีหูฟัง

อย่างแถวสระบุรีเนี่ยนะไอ้เจ้าเพชรลพบุรีเงี้ย

พอหูราคามาแล้วไล่ต่ออยู่เลย

ยาวไป ยาวไปบางทีต่อไปต่อมายาวจกยาวจ่ายยาวเหมือนกัน
สลบยาวไง เออ
การของราชดำเนินความเชื่อถือสูงอยู่แล้ว กรรมการราช
การจับโปรโมเตอร์ทรงชัยอย่างนี้เป็นที่ยอมรับไหม
สามล้านห้าแสนน่ะ ยอดค่าผ่านประตูล่าสุดนะ
ขอบคุณคุณเฉลิมพงษ์เชี่ยวสกุลคุณภัยปัญญาลักษณ์คุณศิลเดชสุวรรณาคร
ตอนนี้ถึงเงินเลยนะตอนนี้ขึ้นมานี่เฮียเสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงินถึงเงินเลยนะ
ใส่เลยอะ คู่นี้คู่นำรายการกับยอดมวยไทยรัฐวันนี้
น้ำเงินได้ช่วงนิดนึงช่วงหลังนี่สดจริงๆชนะ สองสาม ไฟต์ติดเลยชนะน็อกด้วย

ครับมวยคู่เอกเรานะผ่านมายกแรกโอ้โหทางด้าน ทางด้าน ประจันบานครับ มาคุยกับคนไทย ก็
เตะตัดล่างครับชัยมงคลเสียหลักล้มลงไปนอนเลย
ชัยมงคลก็เตะซ้ายโต้ ทางด้านประจันบานต่อยหมัดครับ
ชัยมงคลหวดแข้งซ้ายสูง โดนประจันบานสับศอกแรกเลยครับ
ครับตอนนี้ขอบคุณครับกาวซีเมนต์เขียวตาตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกเอาไปเลย สามพัน บาทจระเข้ฟาดหางรับไป หนึ่งหมื่น บาทครับ
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับยกที่สองยกแรกนั้นดูชั้นดูเชิงพอหอมปากหอมคอละ
ยกนี้ใส่กันต่อครับแดงถนัดขวาน้ำเงินมวยซ้าย
ซ้ายแลกขวานี่ทางเดียวกันเปี้ย เข้าชิงออกก่อนนี่ได้เปรียบเลย

บรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในเวทีสตูดิโอลาดพร้าวร้อยหนึ่งตอนเนี้ย
แถวบ้านบอกเบียดแถวบ้านบอกเบียดเลย
มากเลยเอาแข้งซ้ายเตะครับนี่ มันอันตรายนะ
ที่ออกพยายามพลิกเหลี่ยมมันเหลี่ยมทั้งคู่นะเหลี่ยมดีทั้งคู่เลยนะคู่เนี้ย

น้ำเงินนี่มีปุ๋ยเปล่าทะเลบางเสล่เข้ามาติวเข้มเลยนะเป็นลูกพี่ใหญ่
แดงนี่สจวิชิตแปดริ้วค่ายดีทั้งคู่แข้งขวา แน่นเลยสองแข้งนี้ เจอแข้งขวา
ค้ำยันยันพยายามยันรถแข้งซ้ายสวยงามครับเตะเข้าไปเต็มเต็ม
ขยับโยกขยับขยับหาเหลี่ยมหาจังหวะกันนะใครหลุดใครหลวมไม่แพ้ทันที
ต้องชิงออกชิงออกแล้วต้องเข้าด้วย
เนี่ยเขาถือว่ายอดมวยยอดฝีมือทั้งคู่นะ
นี่เห็นไหมทำลายจังหวะ

เจอแบบนี้เป็นปัญหา

อย่างนี้เขาเรียกว่ายันกันนะยันกันถึงยกสุดท้ายเลยนะผมว่านะ

ใช้สมองไง ไม่ได้ใช้กำลังอะ คู่นี้ใช้ สมองชกกันเออ เขา เรียกว่ารูปสวยงาม เออถ้าทำงานก็อยู่ในห้องแอร์นะนะ ไม่ใช่พวกจับกัง เออ จับปาก
กาพวกนี้จับปากกาไม่ใช่ปากกาขันแป๊บนะปากกาหมึกซึมนะ โอ้โหศอกซ้ายเห็นไหมเจอแข้งซ้าย อย่างนี้สนุกแล้วครับคุณผู้ชม
เตะซ้ายต่อยซ้ายแลกกับเตะขวาต่อยขวา
ถ้ามีตีนหน้าเข้ามาแจมนี่สนุกเลย

การบ้านต้องทำให้ดีอะลูกเนี้ยคู่เนี้ย
ซ้ายกับขวาใส่โต้กันสนุกแน่นอนตัดล่าง
ฟันไม่ลูกศอกซ้ายนี่อันตรายนะไอ้เจ้าประจันบาน
ก็เขาบอกแล้วนี่วันนี้เขามีศอกซ้ายเข้ามาช่วยนี่ไง
แลกกันสนุกเลยครับแดงเสียช่วงนิดนึง
วิ่งเข้าไปสอกดื้อเลยถ้าล็อกแบบนี้มวยหลังยาวจะเสียเปรียบนะครับ

ชิงเหลี่ยมกันนะว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่แต่ว่าออกอาวุธแล้วมันเนียนตานะ สวยสวยงามทั้งคู่เจอแข้งขวาเจอแข้งขวาติด น่ารักอะ
มีศอกซ้ายอันตรายน้ำเงินก็มีขวาพี่ปา
ศอกขวานี่อันตรายไม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ

ออกอาวุธกันไม่ใช่ง่ายนะต้องหาช่องหาจุด
ลาหลักเหลี่ยมสายตาต้องดูให้ดีเลย
ต้องระวังตลอดเนี่ยทำลายจังหวะ
เห็นไหมโอ้มันสุดยอดทั้งคู่
เหลี่ยมใช้สมองคู่นี้พละกำลังไม่เท่าไหร่
ชกยากทั้งคู่เลยดูเหลี่ยมดิ
มันหาจังหวะเข้ายากไงมวยเหลี่ยมมันทันกันอยู่เนี่ย

ทีมฝ่ายแดงนี่เขาจะมีนายกไก่นะ
อยู่หน้าตู้เลย นายกกิติเป้าเปลี่ยนทรัพย์
ลงหมดยกครับหมดยกหมดยก ครับมวยรองคู่

ผ่านไปแล้วครับสองยกโอ้ทางด้าน
ชัยมงคลนี่หวดแข้งซ้ายสูงครับ ถีบ ยันเข้าไป แล้ว ก็โดนคอหลุดไป
ครับทางประจันบานนี่เตะขวาแต่หลุด
ชัยมงคลเขี่ยล่างเตะซ้ายตาม

จันบานเข้าปั้มรัดตีเข่าในเลยครับ
เดี๋ยวดูเลยครับความไวอยู่ที่มุมแดงนะครับแต่รูปร่างอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ
เบียดกันแล้วเสียสีปลายเป็นยังไงนะครับ
ดูกันยาวๆครับมวยคู่นี้เป็นหนังชีวิตนะครับตามต่อยกที่สาม
ที่สามแม่วันนี้น้ำเงินชนะอนุญาตให้ไปชิงแชมป์กับปืนกลเลยนะร้อยสิบห้านะ
ชมกันต่อครับน้ำเงินได้ช่วงมวยสะแก้ว
ชุดนี้มันพวกชุดสุดยอดทั้งนั้นนะนะ

เปิดเกมแล้วเปิดแล้วจะหลวมหรือเปล่านะครับประจันบาน
แต่น้ำเงินต้องระวังศอกด้วยนะประจันบานติดศอกซ้ายมานะ
สจวิชิตบอกเข้าติดในเนี่ยเอาศอกงัดขึ้นมาด้วย
แต่ว่าซ้ายของไอ้เจ้า ดูมันไม่พลาดเป้านะ
แข้งเก็บเสียงไง ชัยมงคลนี่เป็นแข้งเก็บเสียงนะ
แต่ว่ารูปร่างโครงสร้างมันน่ารักเหลือเกินนะ

นี่เห็นไหมมาแต่ว่ามันป้องกันเลยนะ ศอกซ้ายอ้าวเกี่ยวเกี่ยวแล้วเจอแข้งซ้ายมาติดอีกนะขยับ ติดบังอยู่ ขวาซ้ายตีซ้ายโต้ ดันค้ำค้ำไปเรื่อยชัยมงคล
มวยพวกนี้ดูดีมันชกยากนะใช่ความใหญ่มันไม่เท่าไหร่
ความยาวนี่ดิ นี่แหละมันจะสร้างความลำบากใจ เหลี่ยมนี่สำคัญมาก
ให้ประจันบานเนี่ยเนี่ยเดินเข้ามาโก่งแทงแหลมเข้าไปอีกเนี่ย
มันจะเข้าทางหรือเปล่า ใช่หลิมชกยากมันเห็นเลย
ไอ้มวยเหลี่ยมตรงไหนเดินจะเสียหายเสียเปรียบเลยล่ะ

ในตีไม่ได้ เข้าทางเลยหรือเปล่า

พอขยับขยับเข้าไปจะระวังแข้งอะ

ต้องเอาในต้องเอาในมาลุ้นละ
ต้องลุ้นยุบอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ต้องเอาในมาช่วยมาลุ้นแล้ว

มันจะสร้างความลำบากใจให้กับประจันบานมุมแดง

อ้าวลุกขึ้นมา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องเดินต่อขยันต่อพยายามต่อ
ต้องจี้ให้ติดกว่านี้ลึกกว่านี้อีกนิดนึง

วงใน ตั้งกำแพงคา
ตีไม่ได้มาแต่เร่งเยอะๆก็ฟิวขาดได้เหมือนกันนะ ทำไม่ได้นะอาวุธโอ้หมัดขวาหมัดขวาเน้นต่อเดินต่อพยายามต่อครับจันบอ ได้

มันใหญ่ไม่เท่าไหร่บอกแล้วความยาวเนี่ยดิ

แทงแบบเนี้ยเนี่ยนี่ไง มันเข้าตลอดนะมันโกงแล้วมันแทงแหลมเข้าไปทะลุหลังไง ไปแต่ละเม็ดนี่สะอึกสะอื้นแล้วครับประจันบาน แน่แน่มีหลอกมีหลอกมีหลอก จันบาน

แม่มันจะเจ้าตัวไม่ใช่มวยหมัดอาชีพด้วยนะ

ขยับขยับเข้าไปมันไม่รู้จะออกตีนไหนเนี่ย

มวยคู่เอกของเราวันนี้ก็ผ่านมาแล้วกับสามยก
ทางด้านประจันบานเดินเตะขวาครับ
โดนทางด้านชัยมงคลนี่รอจังหวะ
สวนด้วยแข้งซ้ายคืนดึงตัวหลบ
หล่อ ลื่น ครับ โอ้ กำลังมันเลยครับคู่เอก แค้นนี้ต้องชำระ จะชำระได้หรือไม่ต้องติดตามแล้วยกที่สี่ ไม่เจ็บแต่เขินนะครับครับ ฮะแต่ดู
มาดีนะครับวันนี้ตั้งรับได้สวยแล้วครับทางด้านของชัยมงคล ขณะที่ประจันเบิร์นประจันบานก็เดินขู่อยู่เรื่อยครับ

ใครชิงออกก่อนก็ได้เปรียบเลยครับมวยคู่นี้

มันต้องเดินให้เร็วแล้วจี้ให้ติดเลยนะประจันบาน
ถ้าอยู่ห่างเนี่ยขยับขยับจะออกไม่ออกออกไม่ออก
มันจะโดนแข้งก่อนเนี่ยแล้วอาวุธจุกจิกมากเลย

เนี่ยไม่รู้จะออกยังไงเดินเข้าไปออกซ้ายก็ได้
แล้วเตะแล้วพับเตะแล้วคาไว้เนี่ยมันเหนื่อย

มีเปล่า เป็นคนจีนนะ ก็มีคำเดียว

นี่มันเข้าทางไอ้เจ้าประจันบานไอ้
เข้าทางไอ้ชัยมงคลเลย ชกไปมันไม่มีใครอยาก
ชกด้วยมันชกยากนะน้ำเงินเนี่ย ชกยากเดี๋ยวเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวามันไม่รู้จะออกแบบไหน ชกลำบาก คือมวยตัว
ถ้ามันฟิตซ้อมมาเต็มร้อยเนี่ยนะไม่หมดแรงแล้วใครก็ยากเลย ลำบากเลย โอ้ กินยาก
ฉกกว่างบาก
ชิตชัย พิชิตชัย แต่ว่าตอนนี้เข้าทางแล้ว อ่าโอเคโอเค
แข้งซ้ายหมัดซ้ายสายตาคอยดูอย่างเดียว

โดนสารภาพเลยนิ่งเลย ไปโดนเตะช้อนซี่โครงอ่อนขึ้นไปไง นี่แหละ มันเนี่ยมัน
มันมันกะระยะผิดไงมันเจอมวยช่วงยาวแบบนี้
กินดีอยู่ดีออกมาแล้วมันก็เหมือนยอดมวยนะ แต่ถ้ามันต้องเดินบ้างนะไม่ใช่เอาแต่หนีอย่างเดียว
เธอมวยทรงนี้นี่บรรดาพี่น้องแฟนมวยไม่ชอบแล้วก็โปรโมเตอร์เขาก็ไม่ชอบ

ต้องตั้งรับ ต้องทำต้องเดิน ต้องมีลูกอัดด้วย มันไม่มีเสน่ห์ไง
น้ำเงินได้เปรียบน้ำหนักปอนด์หนึ่งด้วยวันนี้มาร้อยสิบห้าแดงร้อยสิบ
น่าเห็นใจประจันบานนะ พยายามเต็มที่แล้ว
บอกแล้วใหญ่ไม่เท่าไหร่ลูกยาวนี่ดิมันมีผลเยอะ

มวยคู่นี้ออกมาแล้วเนี่ยตามบรรดาเกจิอาจารย์ทุกสำนักเขาต้องมองว่าฝ่ายแดงได้เปรียบ

ชื่อชั้นเคยชนะมาเคยอะไรมา
แต่ว่ามองอีกทีนึงก็แม่ช่วงหลังไอ้เจ้าชัยมงคลมันก็ดีมาก
ขึ้นมาไงอะเนี่ย

แล้วเดินเข้าไปผิดจังหวะพอโดนตีนซ้ายเข้าไปสะดุ้งเลยเห็นไหม
มีความตั้งใจฟิตซ้อมขยันซ้อมแล้วนะยากสำหรับคู่ต่อสู้ที่จะเอาชนะเขา

ต้องดูว่าคู่ชกเยอะในสายวันทรงชัย
แบบชนะแบบนี้เดี๋ยวคู่ต่อยบานไม่ต้องห่วง
ได้หมดแล้วนะ ปืนกลพิชิตชัยใส่กันได้ทั้งนั้น
มวยบ้านผมสะแก้วบอกแล้วต้องอย่างนี้

ไม่มีเสียเปรียบใครร้อยสิบห้าพี่ป่านะ
ร้อยสิบห้า ต่อยได้ถึงร้อยสิบแปดนะนะ
สบายเลยแล้วแป๊บเดียวนี่เดี๋ยวเป็นมวยใหญ่เลยนะ

ครับมวยคู่เอกนี่ครับผ่านมาแล้วสี่ยก
โอ้โหชัยมงคลนี่หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัว
โอ้โหเต็มชายโครง
ครับทางประจันบานก็ต่อยหมัด
นี่ต่อยหมัดครับประจันบานต่อยหมัดแรก
นี่ติดแขนครับประจันบานหวดแข้งติดแขนเลย
วันนี้ทางด้านชัยมงคลนี่ออกแข้งซ้ายดีๆออกเข้าลำตัวนี่
ประจันบานนี่โดนถึงกับหยุดเลยนะครับ อ่า
วันนี้กลายเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ
เดินไปเข้าร่องแข้งของชัยมงคลเลยครับประจันบาน
แต่ยังเหลือเวลาให้แก้ตัวอีกสามนาทีนะครับ
ยกสุดท้ายครับเร่งขึ้นไม่ขึ้นติดตามครับ
สามนาทีสุดท้ายท่านผู้ชมครับวันนี้ยอดเข้าชมทั้งหมดนะครับที่
ถือตัวเข้ามาห้าร้อยยี่สิบหกคน

ครับไม่ต้องไปจองที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ให้เสียเวลาแล้วครับ

กรมทางหลวงเจอกับการท่าเรือครับวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ด
นครราชศรีมาวีวันเจอกับชนบุรีบูเวฟ
เวลาสามทุ่มสิบห้าทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
คอวอเล็กบอลอย่าลืมติดตามชมนะครับ
ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่สิบแปด
ร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยถ่ายทอดสดจากโคราช
ในวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้ครับ
รอบรองชนะเลิศเวลาสี่ทุ่ม
รอบชิงชนะเลิศสามสิบเอ็ดกรกฎาคมห้าเก้านะครับ

มีทั้งยาชุดยาชายาฉีด
สามยามาแสนห้า
สำหรับทางด้านไอ้เจ้าชัยมงคล

เข็มละห้าหมื่นนะสามเข็มหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท

มองไม่เห็นช่องทางเลย
เพราะความมาดีของไอ้เจ้าชัยมงคล

อ่ามีศอกกลับมาช่วย
ท่านผู้ชมครับเชิญชาวมหาสารคาม
และพื้นที่ใกล้เคียงวันเสาร์ที่สามสิบกรกฎาคมครับ

เตรียมรับกับความสนุกในกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่สี่
พบกับผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวีครับ
ดาวสุพัสลามหาคามิน

ถือว่าเป็นผู้สื่อข่าวสายบันเทิงนะครับ
โดยครั้งนี้จะพาคุณไปสนุกกับคอนเสิร์ตนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ไผ่พงศธรและดาวรุ่งน้องใหม่ไทยรัฐทีวี

ไทยรัฐทีวีครับชุติมาสิงห์ใจชื่น
เบลไทยรัฐทีวีทรงสิทธิ์เอื้ออังกูลดิสกุล
จูจุไทยรัฐทีวีครับนงนภัสผ่องสอน

นันทพัฒน์ระดิษฐศิริจิระเดช
ที่ลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้าเสริม
ไทยคอมเพล็กซ์ตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ

อย่าลืมติดตามชมความสนุกสนานทุกวันเสาร์

ไปนี่นะมึนเหมือนกันนะไอ้เจ้าชัย ถึงก็แตกเลย ถึงก็แตกเลย แตกดิแตก แม่ถ้าเป็นยกสี่ยุ่งเลยนะแสนห้าเลยนะ ถ้าเป็นยกสี่อย่างนี้ยุ่งวุ่นวายเลย เออถ้าเป็นยกสี่ปวดหัวเลยอะ ปวดเสียนเวียนก้า มันมาแตก
ไปแตกเอายกห้าเนี่ย หมดยกหมดยกสุดท้าย ศอกเอามันไม้งาม
ใช่อุตส่าห์ติดศอกมาแล้วนะ ดีนะเนี่ยไปแตกเอาในยกห้าเนี่ย
ผู้ชนะ ชัยมงคลชัยมงคลนะครับ
ชัยมงคลชนะคะแนนประจันบาลสจวิชิตแปดริ้ว